อยากหาซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงเสียงจริงเนี่ย

นี่คือฮีโร่ตัวจริงเสียงจริงนะ

ด้วยการตะปบหน้าหลายทีก็ตาม

คลิปนี้นะคะถูกแชร์ในเฟซบุ๊ค

บอกตรงไม่รักจริงอยู่ไม่ได้

เผยแพร่หลากหลายในโซเชียลตอนนี้เลยนะคะ

แต่คลิปนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะเห็นแมวเดือดร้อนนะ

โอ้โหน่ารักมากจริงเป็นความน่ารักนะ

แชร์กันเยอะแยะเลยเป็นเรื่องราวความรักของสัตว์โลกนะคะ